จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในพื้นที่ป่าช้าคนเก่งสุสานเผานั่งยางนะครับ
ทำให้ชาวบ้านเนี่ยเขาก็มีความเชื่อว่าด้วยแรงอาฆาตแค้นของคนที่อาจจะถูกอุ้มมาฆ่าบริเวณนี้
ทำให้ได้ยินเสียงหรือเห็นลักษณะคล้ายกันกับวิญญาณในพื้นที่ป่าช้าคนเก่งแห่งนี้
อะไรที่ทำให้ชาวบ้านเขาเชื่อแบบนั้น ติดตามได้จากรายงานครับ
ความเชื่อเรื่องวิญญาณของผีตายโหงที่มักออกมาปรากฏกายให้กับผู้คนที่ผ่านไปมาได้เห็นในเวลากลางคืน
ใกล้กับบริเวณจุดที่พบการฆาตกรรมเผานั่งยางในเขตป่าสงวนแห่งชาติกุดจับ
บ้านคำบอนเวียงชัย ตำบลหนองแวง อำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดรธานี
หรือที่ชาวบ้านเรียกขานกันว่าป่าช้าคนเก่ง
ซึ่งนายคำลือเขตสนานผู้ใหญ่บ้านคำบอนเวียงชัย บอกกับทีมข่าวว่า
เหตุการณ์ชวนขนหัวลุกนี้ ตัวเองก็เคยประสบพบเจอมาแล้ว
ที่จุด จุดตรงใกล้กับ ป่าช้าคนเก่งนี้นะที่เขาเรียกนะครับ
ก็มีผู้หญิงโดดออกมาจากข้างทางมาโบกรถอยู่กลางเส้นเหลือง
ว่าอย่าจอดนะมันก็ไม่จอดแล้วก็วิ่ง ด้วยความเร็ว
จากจุดตรงนี้เข้าไปหมู่บ้านก็นิดเดียวแล้วก็ ไป ไฟฉาย
ไปหาไฟฉายแล้วก็เอาปืนออกมา
แล้วก็มาคว้าหาตามป่าก็ไม่เห็นครับ
ไม่ต่างจากลุงคำกรบุภาพวง
ผู้ที่มั่นใจว่าตัวเองมีวิชาอาคมป้องกันผี
แต่ต้องวิ่งหนีออกมาป่าราบทุกครั้ง
ขณะที่เข้าไปขอเลขเด็ดในป่าแห่งนี้ตอนกลางคืน
ลุงคำกรบอกว่าทุกครั้งเมื่อเข้าไปในป่า

คล้ายกับคนที่กำลังถูกทำร้ายคอยต้อนรับเสมอ
บ่ทันโดนก็ ฮ้องซอยแหน่ซอยแนวนั่น อยู่ทางดำ บ่ทันโดนก็ไล่กันไปคืองัวคือควายคือคนไล่ตีไล่ฆ่ากันนี่เฮ้อฮ่าเฮ้อฮ่าไป ไปก็ไปฮอด แสงไฟแสงไฟก็ประมาณ ห้าเมตรถึงสิบเมตรนี่ละตูดจ้าเลย เสียงอะมิด ผมก็ได้ ไฟสายได้หม้อแบตใส่หัว
แล้วก็แย่งเลยแย่งหา แย่งหาใส่ก็บ่เห็น
ขนหนาวลุกขนหัวลุก
ชาวบ้านคำบรเวียงชัยหลายคนระบุตรงกัน
ว่าตลอดระยะเวลากว่า สามสิบ ปีที่ผ่านมา
พวกเขาได้พบเห็นกลุ่มควันสีดำลอยพุ่งขึ้นมา

ซึ่งชาวบ้านเชื่อว่าเป็นการเผาทำลายศพ
หลังมีการอุ้มฆ่าของกลุ่มฆาตกร
วิญญาณที่ออกมาปรากฏให้เห็น
ชาวบ้านเชื่อว่าเป็นวิญญาณผีตายโหง
ที่ก่อนตายจิตผูกอยู่กับความกลัว
และความอาฆาตพยาบาท
ซึ่งวิญญาณยังคงวนเวียนอยู่บริเวณนี้

มือ
วิญญาณผีตายโหงเป็นวิญญาณที่ทรมาน
และยังคงเที่ยวปรากฏกายให้กับผู้คนได้พบเห็น
ผีตายโหงเป็นผีที่มีจิตไม่ปกติ
เนื่องจากจิตหรืออารมณ์สุดท้ายก่อนตาย
ยังคงติดอยู่กับความรู้สึกหวาดกลัว

ซึ่งวิญญาณจะยิ่งมีความดุร้ายเป็นพิเศษ
และต้องเฝ้ารอจนกว่าจะมีคนอุทิศส่วนกุศลไปให้
จึงจะสามารถไปเกิดในภพภูมิอื่นได้
เศรษฐาโสริน ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน